เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
ไปค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ หลังครบธงชาติมาเจอกันวันจันทร์ เริ่ม ครับผม ครับ
เดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะ เร็วมาก เชียงใหม่หนาวไหมอะ ใช่แล้วครับ พฤศจิกา ไม่หนาวมด
แต่ที่อีสานหนาวแล้วนะ คุณพระดำผมถามไอ้ไม่หลุดไม่หลุด ผมถามตกลงวันนั้นคุณทำไอ้ไข่หาย ไม่หลุดแล้วถามอะไรกัน

คุณแม่ต้องเคลียร์ก่อน ศูนย์ แปด ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า ตอนนี้ชาวบ้านเขา ด่าเนาะ ไอ้ไข่ก็หายหวยก็ไม่ได้ ทำไมอะ
เขามีอันกี้มดดำอยู่ ศูนย์แปดห้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นี่ ที่บ้านก็ใช้ น่ารักนะครับผม มันออก ศูนย์ห้าแปด อุ้ยดีนี่ ดีนี่มาแล้ว ดีนี่น่ารัก
เป็น baby lotion คุณ ถูกต้องโอ้โห อ๋อดินี่ยังไม่ได้ มันเป็นออร์แกนิกนะมันเป็นออร์แกนิก baby lotion
ใช่ เวลา ถูกต้องที่บ้านพี่เชา มันเหมาะสำหรับเด็กๆ เพราะทุกอย่างมันเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ใช้ ใช่ครับ ใช่แล้วนะครับผมน้องนิยาใช้ล้างขวดนม ใช่ไหม ลูกคุณใช้อยู่นะ
สบายผสมน้ำนิดนึงนะครับเพิ่มปริมาณนะฮะ แต่นี่เป็นโลชั่นสำหรับหน้าหนาว

เออน่ารัก นะ
เลี่ยมห้อยคอไหมมด แทนไอ้ไข่
สรุปคุณแม่ก็ยังไม่เจอใช่ไหม น้องดีนี่ ให้มันหายไปเถอะ
เขาได้มาเขาได้มาสององค์องค์แรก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
หวัดนนทบุรีในจำเลย ในข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ และข้อหากระทำหรือละเว้นการกระทำที่ก่อ ครับ
ให้เกิดการทารุณกรรมต่อต่อเด็ก

โดยสารนั่นได้มีการอ่านคำพิพากษารวมทั้งหมดเจ็ดสำนวนนะครับ
ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษลงกึ่งหนึ่งนะฮะ
คงจำคุกกระทงละสิบห้าวัน
ในทุกคดีนะฮะบางคดีนี่มีสองกระทงกับห้ากระทง
รวมโทษจำคุกทั้งสิ้นเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวัน
ส่วนคำร้องเรื่องขอสินใหม่ทดแทนตามประมวลกฎหมาย
ที่ผู้เสียหายทั้งเจ็ดคดีได้ยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้เงิน
และแต่ละคดีเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทนะฮะ
สารได้กำหนดให้นัดสืบพยานในส่วนแพ่งของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้
ในเวลาเก้าโมงนะครับจนถึงสี่โมงเย็นนะฮะ
ทั้งนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้มีการรายงานครับว่า
จุ๋มเองก็ได้ใช้หลักทรัพย์เนี่ยนะฮะเป็นเงินสดยื่นคำร้องขอประกันตัว
ซึ่งขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลด้วย
ว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่าถูกต้องไหมแต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้น่าไม่รู้ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวลองเช็คดูนะ

โอเคนะครับก็ประกันตัวไปนะครับ

ก็ต้องโดนเป็นกระบวนการอะนะที่ที่ทำกัน ทีละคนไง แต่ครูจุ๋มเด่นสุด ครับผม
บอกไปก็หกเดือนกว่า อ่า นี่ลดโทษแล้วกึ่งหนึ่งด้วยเหรอพี่หนุ่ม อื เพราะเขายอมรับใช่ไหมล่ะ

วันนี้มีการพูดถึงการเกิดโรคระบาดใหม่

เพราะว่ามันปัจจุบันเนี่ยมีเด็กป่วยแล้วทั่วประเทศนะฮะ

เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย

ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าห้าขวบ

สายพันธุ์ที่พบในปีนี้คือ

ใครเป็นเชื้อไวรัสอะไรแล้วเนี่ยมันจะมีภูมิมัน
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองโดยเฉพาะเด็กมันจะแข็งแรงกว่าพวกเรา
ถูกต้องไหมถูกเด็กเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันแต่ไม่ใช่แล้ว
ทุกวันนี้เป็นแล้วก็สามารถกลับมาเป็นได้อีก
ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้หมอเขากำลังจะพูดอะไรหมอเขากำลังจะบอกว่า
การระบาดเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นจากที่มีการเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบ
โดยพบมากเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กอนุบาลฮะ
ตั้งแต่เดือนกันยายนมาจนถึงปัจจุบันนี้

ลูกสาวผมเคยเป็นมายูเคยเป็น

แล้วก็แนวโน้มของโรคเนี่ยณตอนนี้นะฮะ
มันยังไม่ลดลงเลยเมื่อเทียบกับทุกปีเลย
อาการสำคัญเขาบอกว่าถ้าสมมุติลูกคุณเนี่ยติดเชื้อตัวนี้

หนึ่งมีไข้มีอาการของระบบทางเดินหายใจ

แล้วก็จะมีการอักเสบของหลอดลมด้วยนะครับ
ทำให้หายใจเร็วหรือหอบในเด็กเล็กที่น้อยกว่าหนึ่งปี
หากมีอาการปอดอักเสบร่วมด้วยเนี่ย
โรคนี้นะฮะขอย้ำว่ายังไม่มียารักษา
เพราะฉะนั้นไอ้การรักษาของโรคนี้เป็นยังไง
จะต้องรักษาไปตามอาการแล้วเด็กก็จะหายเอง
ปัจจุบันถามว่าวัคซีนล่ะฮะ

ดูแลสุขภาพอนามัยให้เด็ก
อย่างแรกก็คือการล้างมือ
ทุกวันนี้มันโชคดีที่พวกเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่แล้ว

ความจำเป็นมากเพราะเกิดได้กับทุกวัย
บางคนถามว่าโรคนี้อย่างพวกเรามีโอกาสเกิดไหม

แต่โอเคเด็กมันอาจจะมีการแพร่ระบาด

แต่โรคนี้มันเกิดได้กับทุกวัย
แต่ในเด็กเล็กเนี่ยอาจจะมีอาการที่มากหน่อย

เรามีภูมิ เรามีภูมิไม่เป็นไร มี

โดยการติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในโรงเรียนอนุบาลฮะ

มีอาการหายใจเร็วหายใจหอบไม่ต้องให้ลูกไปโรงเรียนหรอก
อย่าให้ลูกไปโรงเรียนเลยแล้วก็เวลาที่เด็กอนุบาลอยู่ด้วยกันเนี่ย

เขาอยู่ใกล้ชิดกันเวลาเขาเล่นกันเนี่ยมันก็ติดกันได้เพราะ
จะเป็นกันแล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะมีการบอกว่าพัฒนาพันธุ์สายพันธุ์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเป็นในเด็กเล็กเนี่ยอันตราย
เพราะเขาจะหายใจลำบากมีปัญหาไปที่ปอดเป็นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเด็กอย่างโตขึ้นมาสักสามขวบสองขวบกว่าสามขวบสี่ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบมีภูมิ
แต่ก็จะเป็นไข้นะฮะก็คือจะมีน้ำมูกจามหายใจเร็วเหนื่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็จะซึม

ของมายูเนี่ยเป็นประมาณสักสามวันสี่วัน

แต่ว่าต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะมาอยู่
ดำบอกเพราะว่ามันเป็นการกระจายเชื้อได้
คือโรงเรียนเขาจะบอกเลยว่าห้ามเลยมือเท้าปาก

ที่ไม่ให้ไปแม้กระทั่งเป็นไข้เขาก็ไม่ให้ไปอยู่แล้ว

แล้วอยู่บ้านแยกออกไหมคะระหว่างไข้หวัดกับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้อง เราแยกไม่ออก แยกไม่ออก แยกไม่ออกว่าเป็นไข้ แยกออกไหมพี่
วันนี้มีคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่นเนี่ยจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
แพทย์หญิงจันเพ็ญกุมารเวชศาสตร์เนี่ยเปิดเผยว่าหลังจากผู้ปกครองเนี่ยพาบุตรหลานเนี่ย
เข้ามาพบแพทย์เพื่อตรวจอาการไข้เพราะตอนแรกคิดว่าอากาศมันเปลี่ยนช่วงนี้เปลี่ยนเป็นหน้าหนาว
มันเป็นการแพร่ระบาดในหมู่เด็กมากเลย
คือช่วงนี้ในที่ขอนแก่นนะพี่หนุ่ม
แล้วก็รวมไปถึงมันลามไปถึงมือเท้าปากเนี่ย
เพิ่มเป็นสามเท่าสามเท่าที่คือแพร่กระจายได้เร็วขึ้น
ตั้งแต่อาการไม่มากจนไปถึงอาการหอบบางบางคนตอนนี้นะเด็กที่หนักที่สุดนะ
มีเสมหะบางคนเนี่ยอาการของเด็กเนี่ยหายใจเร็วมาก
การให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยเอาตรงป่ะไอ้การฆ่าเชื้อเฉพาะมันยังไม่มี
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่ามันต้องรักษาไปตามอาการ
ส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาตามอาการสามารถรักษาได้

แต่ว่าเท่าที่ผมเคยคุยกับหมออย่างมายูอย่างนี้
ตอนที่เป็นหมอเลยบอกหมอก็จะบอกเลยว่าเหมือนตัว

เชื้อนี้ ไวต่อการไม่สบาย

เข้าไปทำลายภูมิส่วนหนึ่งหรือสักอย่าง

อย่างขอเน้นอีกครั้งหนึ่งถ้าลูกของคุณ

ไข้สูง หายใจไม่
หายใจหอบอะให้เด็กอยู่บ้านเถ

คุณอย่าพูดอย่างนั้นเร็วปุ๊บ จะทำให้คน แล้วก็บอกว่ามันเหมือน

การไอการจามแล้วก็การสัมผัส

ก็ดูแลไปการแพร่กระจายทั้งหลายเนี่ย

สบายตัว ทาซะ
จะได้หอมด้วย นุ่มด้วยนะครับผม สบายตัว
มันเป็นการไม่ให้ผิวแตกนะอันนี้ดีที่สุดแล้ว

นะครับผม อันนี้เป็นออร์แกนิกจริงๆฉันให้หลานน้อยฉันใช้ นะฮะ

สสจังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับ
แจงคลิปพนักงานเปรย์ทุบคนไข้ยันไม่ได้ทำรุนแรง

ตรงนี้จากกรณีเพจของเจ๊ม้อยวีบวก
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับในจังหวัดเพชรบูรณ
เป็นภาพนาทีที่พนักงานเวรเปย์ครับ
ทำร้ายร่างกายผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุเลือดข้างในสมองครับ
ทำให้มีการตั้งคำถามถึงการดูแลผู้ป่วยจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดวันนี้ครับนายแพทย์ชัยวัดทองใหม่นะครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยาที่ผ่านมาครับ
เป็นอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์โดยชายอายุห้าสิบปีครับ
มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับแพทย์ได้สั่งให้ยาระงับอาการบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็มัดคนไข้ไว้แล้วนะครับแต่คนไข้เนี่ยมีอาการหลับหลับตื่นตื่น
ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับมีอาการดิ้นจนเชือกที่มัดเอาไว้ขาดครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเลยให้พนักงานเปรย์เนี่ยมาช่วยคุมคนไข้ให้อยู่ในอาการสงบนั่นเอง
ซึ่งเป็นการกดแล้วก็เป็นการพูดให้คนไข้อยู่ในความสงบนะครับ
แต่คนไข้ก็ยังดิ้นไม่ให้ความร่วมมือ
ก็เลยดูเหมือนว่าจะทำร้ายคนไข้เป็นภาพออกนั้นแบบเป็นภาพแบบนั้นออกมานะครับ
โดยทางโรงพยาบาลก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีความรุนแรงที่ปรากฏในภาพนั่นเอง
ส่วนคนไข้ก็ปลอดภัยดีครับไม่มีอาการทางสมอง
แต่อย่างใดทั้งนี้สาเหตุที่มีคลิปจากภาพวงจรปิดหลุดออกมา
เนื่องจากมีปัญหาภายในโรงพยาบาลเองนะครับ
หลังจากนี้จะมีมาตรการควบคุมดูแลที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับผมนะฮะท่านสสเขาแจ้งมา
คืออย่างนี้ เรื่องนี้คือเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณเช้าบอกไปก็คือ
มีคุณลุงจะเรียกลุงได้ไหมอายุเท่าคุณเลยนะ

เข้าลุงเลยนะ เข้าคุณเลย

ก็ปรากฏว่าแกก็ถูกมัดมือแล้วก็มัดแขน
ทีเนี้ยพนักงานของทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็บุรุษพยาบาลอะ ทำคนเดียวไม่ไหว ก็เลยต้องไปเรียกเวรเปรย์มาช่วย แกก็ไปเรียกเวรเปรย์มาช่วยเวรเปรย์ก็คือเสื้อสีขาวเนี่ยแหละฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นปรากฏตามภาพเลยครับ เวรเป ฮะ ครับผม
มีการกระชากขาลงมานะฮะมีการตีไปที่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะทางฝั่งของสาธารณสุขที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ครับผม เขาก็บอกมาบอกว่าเอ่อมันเป็นการกระตุ้น เป็นการตีกระตุ้นเพื่อ ให้คนป่วยเนี่ยรู้สึก อืม ฮะ

จะได้แบบว่าเออไม่ดิ้นแล้วจะได้เหมือนเข้าในในอุโมงอย่างนิ่ง

แต่ทีนี้ อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหแล้วลองลองคิดดูดีๆว่าคุณลุงแกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วล้ม
แล้วไปกระชากขาแกแบบนั้นคือกระชากแรงนะฮะแล้วก็ตีอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นว่านี่คือการกระตุ้นเหรอมันจะเป็นต้องกระตุ้นขนาดนั้นเหรอ
เขาบอกว่าแกมีอาการดิ้นนะพี่หนุ่มมีอาการดิ้นจนเชือกที่มัดไว้ขาด

อันนี้คือในมุมหนึ่งในมุมหนึ่งนะฮะ
แต่ทีนี้ไอ้คลิปที่มันหลุดออกมามันเป็นเพราะว่ามันมีพนักงานอีกคนนึง
ซึ่งไม่ถูกกับเวรเปย์คนนี้นี่แหละ
เขาไปเห็นแล้วเขาไม่เขาไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดออกมา
แล้วก็เอาไปส่งให้แบบทางที่อื่นเขาได้รับรู้กันอะไรอย่างนี้

ล่าสุดนี้ก็ถูกภาคทันแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีข่าวด้วยว่าพนักงานเวรเปรย์คนนี้เนี่ย
เหมือนแบบเคยทำแบบนี้บ่อย

แล้วก็ทางญาติญาติเองก็ไม่ได้เห็นภาพนี้นะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วล้ม

คำว่ารถล้มเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของกระดุงกระเดี้ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ทราบว่าตรงไหนมันเป็นอันตรายบ้างหรือเปล่า

ซึ่งเขาก็สงสัยกันว่ามันต้องขนาดนั้นเลย

แต่ว่าทางทางฝั่งของสาธารณสุขจังหวัดเขาบอกเลยบอกว่า

ถ้าจะกระตุ้นเนี่ยมันอย่างนี้ถือว่าแรงเกินไป
ครับ นะฮะ ตรง อืม อันนี้อีกมุมหนึ่ง
ตอนนี้ก็คือเวรเปย์โดนลงเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบนะครับ

ผมไม่แน่ใจตอนนี้นะประมาณอย่างนั้น
นี่มีอีกหนึ่งข่าวล่าสุดคุณปรินาไกรคุบนะฮะ
โดนแล้วสี่ข้อหา
อย่างที่เราถามนะฮะคดีลุกป่าโทษสูงสุดเนี่ยจำคุกถึงยี่สิบปีเลยนะครับ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ทางพลตำรวจตีพิทักษ์อุทัยธรรมเนี่ย
ผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามและกระทำความผิดเกี่ยวกับ

เขาประชุมสำนวนคดีของคุณปรินาไกรคุบ

ที่เราถามกันเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินเนี่ย
เรื่องต้นครับพนักงานสอบสวนมีความเห็นให้สั่งฟ้อง

เขาบอกว่าคิดดูแล้วกันว่า เอกสารทั้งหมดกับเกี่ยวกับคดีเนี้ย อืม
หน้า นะแล้วก็ต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกเอ่อสามปาก โอ้โห
เขาบอกว่าเนี่ยก็ความผิดของคุณปรินาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง
ร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้าง
นะครับเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่า
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนนะครับ
โดยกระทำเป็นเนื้อที่เกินกว่า
สิบห้าไร่ปัจจุบันนี้ก็คือเอาง่ายเขาให้คนคนหนึ่งอะ
เกินไปครับก็โดนตอนนี้นะฮะสี่ข้อหา
ข้อหานะครับขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็มีการบอกว่า
ร่วมกันก่อสร้างแล้วก็เหมือนเผาป่าหรือกระทำการใดก็แล้วแต่เป็นการทำลายป่าแล้วก็ยึดถือครองป่า
แล้วก็ร่วมกันไปยึดถือครอบครองรวมตลอดการก่อสร้างหรือเผาป่าเหมือนเดิมนะฮะ
การประกอบกิจการน้ำบาดานในเขตน้ำบาดานใดๆไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินหรือในเขตน้ำบาดาลไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นคดีล่าสุด
มีผัวพันไปถึงทางคุณพ่อคือ ท่านทวี ไกร คุปด้วย นะครับ ฮะ ค่ะ ค่ะ ครับอืม
มีน้องคนหนึ่งเขาส่งข้อความเข้ามา

เขาบอกว่าพี่หนุ่มฝากบอกยายเขียวหน่อยว่าหลานร้องไห้งอแงให้กลับบ้านด่วน

มาฆ่าในถิ่นนะโอทัฟฟอร์ดในรอบสิบสี่ปี

ปวดใจ ทำไมอะ สักหน่อยสิพี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้อาร์เซนอล ครับผม

ในรอบสิบสี่ปีเหรอพี่มันเยอะไปหรือเปล่ามันนานกันไปหรือเปล่า
เขาบอกว่ากลับมาเฉือนชนะในถิ่นโอแทฟฟอร์ด
มันมันไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้
ช้ำอะเนาะ นะโดนพี่ป๋องย่ำยียังพี่ เจ็บช้ำ

ยังไม่ ธันวามันถึงจะออกไงแม่เขายังไม่เริ่มไง
ธันวาน่ะไม่มีรางวัลใหญ่อีกแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณซื้อหวยชุดเยอะได้ซื้อไปเถ
เขาบอกธันวาเนี่ยเพิ่มหวยมาไม่มีวันรางวัลใหญ่อย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ ยายเขียวยายเขียวกลับบ้านนะหลานร้องไห้นะ

เขียวกลับบ้านด้วยจ้า ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน

คาบ้าน ลักษณะเหมือนเสียบกุญแจทิ้งไว้

สำหรับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เมื่องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย

มีผู้ที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังแน่นอนเป็นธรรมดา
ใครสมหวังก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไป

แผลมันจะต้องมีบ้างแหละนะ
สำหรับนักรบเป็นธรรมดามันก็ต้องสู้กันต่อไป

คือล่าสุดนะครับปรากฏว่าที่ขามีแผงลอตเตอรี่ชื่อว่าเจ๊หน่อง
เขาขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่บิ๊กซีรบบุรี
เขาโพสต์ภาพลอตเตอรี่ในแผงนะฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสิบห้าใบ นี่
แล้วก็มีแคปชั่นนะครับในที่สุด เก้าสิบ ล้าน
เข้าที่แผงลอตเตอรี่เจ๊หน่องบิ๊กซีลบบุรีแล้วนะคะ
ลูกค้าถูกไปหลายดอกหลายคน
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อดหนุน

ไม่ไม่เนี่ยบอกว่ามีลูกค้าแบ่งกันไป
มีสมพรไทยเกษมหรือว่าเจ๊หน่องบอกว่า
สำหรับงวดนี้เนี่ยแผงก็ได้รับมาจำนวนมาก
มีหมายเลข ห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ ทั้งหมดเป็นชุด สิบห้า ใบ

ได้มาเฝ้าแผงแล้วก็แบ่งลอตเตอรี่ชุดนี้กับลูกค้าหลายคน ครับ
หลังจากรางวัลนี้ออกไปแล้วนะก็เอาลอตเตอรี่มาตรวจ

รวมเป็นเงินที่แบ่งกันรวยถึงเก้าสิบล้าน

นี่เอามากระจาย สี่ศูนย์สี่เนี่ยห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่มากระจายขายสิบห้าใบ อ่า
อ่ามีคนนั้นก็เอาใบสองใบอะไรก็ว่ากันไป

เขาเพิ่มมาอีกตั้งกี่ล้านเล่มก็อีกกี่กี่ล้านใบอะ เออเขาเพิ่มอีกตั้งหลาย ล้านใบถูก กี่ล้านใบ มันเกี่ยวอะไรก็ในเมื่อเราหาใบมารวมเป็นเป็นชุดได้อะ เหมือนเขาบอกว่าเขาจะกำหนดให้รวมได้มันไม่เกินห้าใบชุดหนึ่ง เขาจะมีกฎแต่ก็ไม่รู้จะทำกันได้
หรือเปล่า แต่อันนี้สิบห้าใบ สิบห้าใบเก้าสิบ
ที่บอกกันอีกหนึ่งเรื่อง ข่าวบอกข่าวบอก ใครบอกใครบอกอย่างที่บอกนะใครบอก

ผมก็งง มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์

เจ้าหน้าที่ตำรวจในรัฐอุตระประเทศนะฮะ

อินเดียเนี่ยได้จับกลุ่มนักต้มตุ๋นสองคนฮะ

รวมกันหลอกขายตะเกียงวิเศษ

ตะเกียงวิเศษแบบเดียวกับตะเกียงอลาดินเนี่ยแหละ

เสกจินนี่ปลอมเนี่ย

เหยื่อหลงเชื่อยอมควักกระเป๋าจ่ายไปเนี่ย

ถ้าคิดจริงเนี่ยก็ประมาณสักเกือบสามล้านบาท

เพื่อให้ได้มาซึ่งตะเกียงพิเศษ

ถูกจับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ขณะที่อยู่ในระหว่างถูกควบคุมตัว

หนึ่งในผัวเมียเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นเหมือนกัน
พบว่ามีเอี่ยวในขบวนการดังกล่าวเนี่ย

ต้มตุ๋มลายเนี้ยแกล้งทำตัวเป็นนักศัยเวท อ่าฮะ
สยเวททำตะเกียงเนี่ยมาอวดแล้วก็ทำ
การเสกจินนี่ออกมาจากตะเกียงจริงๆด้วย การ อ๋อมีจินนี่ออกด้วย
เฮ้ยบ้านะ แล้วนั่นอะไรคนที่ยืนนั่นคือใครข้างๆนั่นจินนี่เหรอ ที่ออกไปนั่น เฮ้ย
หนุ่มโทรไปที่อินเดียไปนะฉันก็ไม่ได้ว่า
ที่จะมานั่งตอบเยอะ ก็ไอ้ที่ยืนข้างๆผมก็ไม่รู้
แล้วดูใส่เข็มขัดเหมือนหูลูกเสือ นะ ไม่ถาม
ว่าเป้าเขาใหญ่หรือเปล่า จะได้โดนหน้า
พอดีเลยจินนี่เปิดมาก็เป็นเป้า
แขกอะนะ อีบ้า เขาบอกว่าหมอราย แล้วยังไง ไงต่อมด

นักต้มตุ๋นเนี่ยก็แกล้งนะฮะว่าโอ้โหถ้าเป็นเสกคาถาเป็นสายยาเวท
ตะเกียงออกมาอวดแล้วก็ทำการเสกจินนี่ออกจากตะเกียงอืม
เมื่อหมอรายนี้จะขอสัมผัสตัวจินนี่หรือจะขอตะเกียงกลับบ้านอีกฝ่ายกลับปฏิเสธ
อ้างว่ามันจะทำให้เหยื่อเนี่ยเป็นอันตรายได้ ในที่สุดบอกเอาละคุณอยากได้ใช่ไหม อืม
ก็จ่ายเงินมาเจ็ดล้านรูปีก็สองล้านเก้า พร้อมสัญญาว่า
ตะเกียงวิเศษเนี่ยจะนำมาโชคราบ สุขภาพเงินทอง นะฮะทั้งนี้พบว่า
ไม่ใช่หมอรายนี้รายเดียวนะที่ตกเป็นเหยื่อเขาหลอกมาหลายต่อหลายคนแล้ว

ก็ไม่ออกแต่ตอนเวลามันเสกออกยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วมันคือ
คือตอนที่เขาซื้อเนี่ยคือเห็นเจนนี่ออกมาเลยเหรอ
หรือว่าเขามโนขึ้นมาว่า ว่าแบบอะบอกว่าตอนนี้เจนนี่ออกมาแล้วนะ มโนยังไงก่อน เขา
เมียเขาร่วมด้วยไงเขาไปจัดที่ที่บ้านไงก็มีควันออกมา
แล้วก็แบบเหมือนคล้ายเคลิ้มหน่อยคุณแม่

อันนี้ต้องกดหรือเปล่าพี่หนุ่ม?
อันนี้ต้องกดต้องกด ไม่ถูยัง

ถู แต่เกือบสามล้านเนาะ
นึงเนี่ยสามล้านนะ ก็ใช่ไง

อยู่ดีคนที่ คนที่ซื้อก็เป็นหมออะ

แล้วคุณจะนั่งคุยกับเขาทุกวันเลยใช่ไหมก็คุย
ขอนู่นขอนี้ให้มันมาตีหัวเธอก็ได้เธอ

คนนี้มัน แล้วร้องเพลงไหมมดร้องเพลงไหมเฮ้เฮฮาเลวังกา
ที่นี่จ้ะที่นี่จ้ะ จริงเหรอ

เขาบอกว่าพี่หนุ่มเตือนพี่มดดำหน่อยครับ
วันนี้แต่งตัวโป๊ะใจผมสั่นมาก

ก็เห็นคนละคุณก้มไปแล้วมันเห็นเมื่อกี้นี้

เขาบอกมานี่ ใจเขาสั่น ถูกเขาอยากกินมะม่วงอกร่องเลย
นั่นไง ครับผมนะฮะก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแปลกๆตามความเชื่อนะ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ทำไมคนเรามันจะยอมจ่ายได้ไงสามล้าน อืม
คิดจริงว่าถ้าสมมุติแล้วคนที่ซื้อเป็นหมอด้วย
ก็เจอแก๊งต้มตุ๋นไงมดอาจเจอมิจฉาชีพแล้วเจอแบบว่าคนที่แบบเนียน
มิจฉาชีพมันก็ทำเอฟเฟคกันเก่งเหมือนกันเนาะอืมแต่ไม่รู้ว่ามันมีจินนี่ออกมาหรือเปล่าเนี่ย
อยากรู้มากเลยนะฮะเขารู้ได้ไงว่ามันจินนี่ออกมาแล้วตรงนี้
นี่นี่คนนี้นะส่งมาเนี่ยอันนี้เป็นความรู้นะฮะ
หลานอายุหกเดือนเป็น อาร์ เอส วี ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู ที่สกลนคร
ติดมาจากพี่สาวหลานเนี่ยอายุสามขวบนะพี่สาวเนี่ยติดมาจากโรงเรียนอีกทีนึง
แล้วก็เอามาติดหลาน อืมเป็นทอดทอดไป
คือพี่สาวไปโรงเรียนไปติดเด็กคนอื่นมา อ่า
เสร็จก็กลับมาที่บ้านแล้วก็เอาเชื้อได้ไปติดหลาน แสดงว่าเชื้อนี้ถ้าอยู่กับเด็กอันตรายที่สุดกว่า
อันตรายอยู่กับเด็กอันตราย นะฮะ ครับผมนะฮะมาถึงเรื่องราวอาชีพ
แปลกๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะมีอาชีพใหม่ๆลองดูเปิ
ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน แต่กลับทำรายได้มหาศาลเลยทีเดียว อาชีพในโลกนี้เนี่ยเป็นล้านอาชีพครับ แต่อาชีพนี้เนี่ยเราจะชอบแล้วก็สนุกไปกับมัน และต้องได้ค่าแรงที่คุ้มค่าเหนื่อยด้วย คงได้ไม่คงหาได้ไม่ใช่ง่ายๆครับ วัน นี้เนี่ยเลยจะมานำครับ
แนะนำนะฮะหกอาชีพสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในโลกนี้
แถมยังสร้างรายได้มหาศาลมีดังนี้นะครับหนึ่งผู้ช่วยนักวิจัยเห็ดครับ
อะไรวะผู้ช่วยนักวิจัยเจ็ด เป็นเห็ดพิษครับวิจัยเห็ดพิษนะฮะ ก็กินเข้าไปคุณแม่
ถูกต้องต้องกินเข้าไป อ๋อ กินเข้าไปนะครับผมตรงนี้โดยรายได้เฉลี่ยวันละ สามพัน บาท
หรือเดือนละเก้าหมื่นบาทฮะแต่ต้องเสี่ยงกับชีวิตของตัวเองนะครับ
ถ้าเกิดเป็นเห็ดเมาเห็ดอะไรอย่างเงี้ยมันมีสารพัด ก็กินแล้วถ้าเกิดเป็นพิษก็เข้าโรงพยาบาลเลย
เข้าโรงพยาบาลนะฮะต้องแอดมิตรล้างทงล้างท้องกันไป
เก้าหมื่นบาทต่อเดือนเก้าหมื่นบาทต่อเดือนนะครับผมใช่
มันก็ต้องมีประกันเปล่าวะอืมแต่ก็คงจะเป็นเซียนเห็ดอยู่แล้วล่ะ
พี่ว่าคนที่รับทำอาชีพนี้เนี่ยดูว่ารู้ว่าไหนมีไม่มีแน่นอน
แล้วก็อาชีพที่สองครับพนักพนักงานรับจ้างไหว้พระ ฮะ
เนี่ยฮะอาชีพนี้เกิดขึ้นแล้วสมมุติมดดำไม่ว่างนะครับ
ก็บอกพี่ได้เดี๋ยวพี่ไปไหว้แทนให้แล้วก็จ่ายตังค์พี่ นี่เมืองไทยหรือที่ไหนเนี่ย
ที่ประเทศญี่ปุ่นครับอาชีพนี้เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เพราะว่าคนญี่ปุ่นเชื่อว่าสามารถให้บุคคลอื่นไปไหว้พระขอพรแทนตนเองได้
รายได้อยู่ที่ หกหมื่นถึงแปดหมื่น บาทต่อครั้งนะครับ ต่อครั้งนะฮะ ต่อครั้งนะคุณแม่
ทำอะไรไหว้พระ ไหว้พระแทนหกหมื่นถึงแปดหมื่นนะครับ
อย่าไปพูดสิเดี๋ยวยายหวนคิดเงินเงินเดือนฉันเพิ่ม นะครับ
พนักงานที่บ้านสามพนักงานรับจ้างนอนฮะ รับจ้างนอนครับ
รายได้อยู่ที่หนึ่งแสนบาทต่อครั้งครับ อืม นะครับผม แล้วก็มาที่สี่ครับ อื ม อืมอืม
รับจ้างนอนอย่างเงี้ยเหรอ อ่า รับจ้างนอนยังไงนอนเสียตัวกันอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เดี๋ยวก่อน
รับจ้างนอนเพื่ออะไรวะ รับจ้างนอนหลับ เพื่ออะไรวะ นอนหลับเฉย อ่า
ก็เพื่อสมมุติว่าพี่หนุ่มยังไม่ได้นอนใช่ป่ะแล้วพี่หนุ่มอยากนอน
พี่หนุ่มก็จ้างผมนอนได้ เออทั้งทั้งที่พี่หนุ่มเนี่ยอยากนอน เฮ้ย
แต่ต้องทำงานต่อ อ่านอนแทนนะครับแล้วพี่หนุ่มจะรู้สึกสดชื่น ให้นอนแทนเรา
นะครับผมรายได้เฉลี่ยก็อยู่ที่แสนบาทต่อครั้ง ครั้งละแสนพี่นะครับ บ้า
รับจ้างนอนเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเจอ
แล้วฉันจะมานั่งทำรายการทำไมถ้ามุติรับจ้างนอนครั้ง
แสน อ่า ไม่บางทีเขาทำวิจัยบาง คนเนี่ยเขาทำวิจัยแบบว่า

สมมุติรับจ้างนอนอีบ้าได้ขนาดนี้เราไปแล้วเนาะ
คุณจะพูดอีบ้าหรือผมติดเนี่ยข้างหลังเริ่มติดแล้วนะ

อาชีพที่สี่พนักงานพิสูจน์กลิ่นรักแร้

ตรงนี้รายได้เฉลี่ยคือหกร้อยบาทต่อต่อกลิ่นนะครับผมก็

และห้านักสำเร็จความไข้สัตว์ครับ

นี่ฮะเช่นเวลาจะทำการเพาะพันธุ์
ก็จะทำการรีดน้ำเชื้อจากสัตว์พ่อพันธุ

รายได้อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์
หรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท

ต้องรีดน้ำเชื้อจากสัตว์พ่อพันธุ
อันนี้สัตวแพทย์ก็ทำได้นะ

หมายถึงว่าเอาหมามามาผสม
ใช่มดเพราะว่าพ่อพันธุ์บางทีพิษบูหรือว่า

ยอกเชียร์อะไรอย่างเงี้ที่มันแบบว่าเป็นพันธุ์แท้

รับจ้างดูดซ่วมหาทองฮะ

ดูดซ่วมแค่เฉพาะในร้านทองฮะ

ติดไปตามร่างกายของช่างทำทอง

เขาบอกว่าฝากพี่หนุ่มทวง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จากมทค่าโควิดทีคานานและร้อนเงิน

จะได้แบบพักเบรกโฆษณา

จากเมฆกำลังดำฝนตกหายไปเลย

คุณมันก็นิยมที่จะเอาของเขาเนี่ยมาอ่านถูกไหม

มันไม่ได้ กัญชัย ไม่ใช่เธอฟังสิ เอาไม่แน่นะมด ก็ลองดูสิ
แองจี้ประกาศสรรพคุณทั้งวันเธอบอกโอ้

ไม่แน่เดี๋ยวคืนนี้อาจจะเดินมาเป็นอย่างนี้เลย พี่มดดำ กลับมาแล้วครับ น้องไข่ มดไข่ ฉันว่าเดินไปขอเจ้าอาวาสใหม่ง่ายกว่า โอ้เดินมาที่บ้าน เดินมาที่บ้านมาแล้ว เออก็ฉันจะบอกว่าไม่ต้องหวังเลยแม่แองจี้อาทิตย์ที่แล้วแบบรัวๆเลยเธอประกาศสรรพคุณ
ใช่ ก็ถ้าเกิดไปถ้าเกิดเอาไปขายเสียก็ได้องค์ละล้านอะ เออกล้องกล้องกล้องกล้องนะ

โดนจับนะเพราะว่าคุณยักยอกทรัพย์ แต่ถ้าเกิดมาให้คุณแม่ได้รับเลยห้าหมื่นบาท เขาก็แค่แกะกรอบออกก็

กรอบทองที่ใส่ท้องหลายบาทแล้วครบห้าหมื่นแล้วล่ะ

แต่ว่าตัวไอ้ไข่จำได้ผมก็จำได้
แต่ในห้องนี้ไม่มีหล่นแน่นอนเพราะว่าทีมกล้องบอกแล้ว
คนแล้วก็จุยเลย

ไม่รู้เขาบอกว่าในห้องนี้ไม่มีแน่นอน ไม่ตกในบริเวณนี้คุณแม่จริงๆหาแล้ว หาหมดแล้วพี่ ทีมกล้องบอกคนทะเละแล้วไม่มี
ย้ำคิดย้ำทำทำไม หายไปแล้วก็ปล่อยให้มันหายไหมเนี่ยเธอเธอพูดกันซะจนมาแบบป้าป้าฉันน่ะป้าป้าอาอา พี่น้อง ไม่ใช่ขนพระไม่ใช่เต็มไปหมดเลย ไม่ อ่า เสียดายแทน
จะบอกให้นะไม่คือไม่พูดก็ได้แต่คุณพระดำประกาศออกรายการแฉ
คืนนั้นผมนั่งดูอยู่ต้องโทรศัพท์เข้าไปถามเลย
ก็จบแล้วมันไม่เจอแล้วก็ยิ่งแบบอู้ยิ่งไปประกาศสรรพคุณทั้งวัน
ไอ้ไข่นางหาย เดี๋ยวบอกอิมดีกว่าเพิ่มอิมเข้าฝันงี้

นะมดนิมิตนิมิต อีกแล้ว ภาพพญานาคขึ้น เหรออีกแล้วเหรอ น้ำวนไหม
บอกไงฉันซื้อใช่ไหมนี่ไงทัวร์ลงฉันอยู่ทุกวันจะไม่เห็นเหรอ
ทัวร์ลงอะไรก็เจ้าอาวาสวัดไข่หลวงพี่แว่นให้ไอ้ไข่บูชา
ฉันเป็นไม้เพราะเธองกไม่ให้ฉันไงฉันก็ไปขอปรากฏว่าศูนย์ห้า
แปดนี่ไงคนด่าทั้งวันไหนหวยไม่เห็นจะออกเลยศูนย์ห้าแปด

จริงหรือเปล่าแล้วคุณก็จะไปบอกตัวเลขเขาอย่างนั้น

บอกไม่ได้ เออมันเคลื่อนหมด มันเคลื่อนใช่ไหม
ดูสิฉันไปไหว้พญานาคตั้งแต่อู้นครพนมมุกดาหาร

แล้วแต่ผมซื้อห้าศูนย์ผม

อ๋อห้าศูนย์หกนะ

แต่เนี่ยอิมเขาสื่อสารกับพญานาคได้เถอะ

เขาฝันปุ๊บพญานาคอยู่ในก้อนหิน

เจอบ่วงบากหน้าใครเนี่ย

ให้ได้มารู้จักตัวจริงเถอะแล้วจะได้รู้ ใช่

รบกวนเอาเบลล่าออกได้ไหมอยากเห็นพี่ ผมบอกตรงนะ

ตอนเด็กนางไปดึงเครื่องช่วยหายใจคนอื่น

ใครที่บอกน่ารักเนี่ยอยากให้มาอยู่ด้วย

มันเหมือนเป็นเจ้ากรรมในเวรเราอย่างหนึ่ง

ฉันว่าไม่ได้ถึงความเร็วของครึ่งของแก
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับแกมาขนาดแบบเธอไม่ใช่อายุตอนสิบกว่าตอนยี่สิบกว่าเนี่ย
บาทฉันว่าฉันชั่วเนี่ยไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเธอ นี่เดี๋ยวก่อนนะพิมรี่พาย
ถึงขั้นมาซื้อโฆษณาในรายการแล้วเหรอ?
ใช่กัญชัยนางไลฟ์สดทีนางแบบว่า

ไปหอมเขาด้วยนะผมเห็นอยู่ อันนี้ไปตรงสะพานข้ามมามด แต่น่าเกลียดมากคุณไม่ถ่ายอีแจ็คทำไมอะ
ก็เข้าไปแล้วมันช้าไง เรามาฟังอ๋อติดตา เลยอะตอนแรกคิดว่าจะเป็นอะไรยังไงตลกตลกโอ้โห ล้างไม่ออกหรอคุณแม่ อืม เป็นนักแสดงสาวที่มาทางสายบุญและกรรชัยกำเนิดพลอย
แถมยังมักเจอเหตุการณ์แปลกเกี่ยวกับพญานาคอยู่บ่อย
พร้อมระบุว่าเมื่อวันมหามงคล
อันเชิญใส่หัวใจพญานาคเออแล้วยังไงอีก
ปฏิหารเกิดขึ้นมากมาย นั่นนั่นนั่น
เขาถามปฏิหารเกิดขึ้นไงเป็นวันที่พญานาคเลือก
เพื่ออัญเชิญใส่หัวใจองค์ปู่และหัวใจองค์แม่ย่า
ครับ ในวันพิธีกรมอุตุแจ้งมาว่าตำบลน้ำแพร่
ฝนจะตก ฮะ เมื่อถึงเวลา อืมเป็นยังไง เป็นยังไง
ตรงกับพิธีบวงสวงอันเชิญใส่หัวใจพญานาคมะหมี
จึงทำพิธีแต่เช้าตรู่ของวันงานก็ได้ขอเทพทั้งสอง
ช่วยให้งานนี้อย่าไปติดขัดอะไรเลยอืมได้โปรดเปิดท้องฟ้าอืมนะโอ้
ให้แก่พญานาคเธอ ฮะ หลังจากนั้นอิ่มและตลอด หลังจากนั้น

ใหม่เลยเหรอแองจี้ ใช่แกอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมยาวเลยมด อ๋อเหรอนางไม่ค่อยมานี่ละ ใช่ไหมอ่านอ่านข่าวเยอะกลัวกลัวอิมจะโทรมาด่า บอกพี่หนูพูดเล่นกัน มันด่าแน่ นี่แม่จากมาเมื่อกี้
แองจี้อย่างนี้ฉันไม่ปฏิหารแล้วก็เธออ่านพายุเข้าพายุเข้านครพนมฉันไปนครพนมมุกดาหารมาไม่เห็นจะมีฝนสักเม็ดนึงเลย อ้าวก็คุณแม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไง คุณไปไง ฝนก็หนีไง ในพายุเข้าไงโอ้ยฉัน

จะเข้าเรือเวลาจากน้ำคือจะเข้าเรือทำไงพี่ มาดม จริง หนุ่มเล่าก่อนเลยแอปอีกแล้วไม่เคยว่ายน้ำอีกแล้ว ๆว่ายน้ำไม่เป็นจริง ผมว่ายน้ำไม่เป็น อุ้ย จริงเหรอ อ๋อนั่นมันแช่อ่าง เออ ไม่บางคนคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ก็เรียนดำน้ำได้ อันนั้นเขาไม่ได้ว่าย เขาเรียกลอยคอ อ๋อเพราะว่า อ๋อบางทีเข้าเรือเขามีเชือกให้ดึง
เขาบอกว่า เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยฝันผมเป็นจริงแล้ว เนี่ยนะครับ ครับ นี่คู่แข่งแก๊งอยาก

แอปโดนลึกสุดแอปเป็นใครอาบให้ถูกตัวอีกแล้ว

ก็ใช่ก็ถามแต่ละอย่างทำไมอันนั้นไม่

พี่เช้าค่ะ

อย่างเงี้เหรอครับกำลังหาคุณหันไปบอกคุณแองจี้เขาสินี่ฮะมาแล้วฮะ
เดี๋ยวเออกดหลอนคุณจะอ่านขออนุญาตเมื่อกี้เขาประกาศนิดนึง
สำหรับน้องที่ประกาศว่าตามหายายเขียวนะ ใช่ฮะยายเขียวไม่กลับบ้าน
สุดน้องเนี่ยส่งกลับมาแล้วว่ายายเขียวเนี่ยตอนนี้นะฮะ
ถูกตำรวจจับไปแล้วเพราะว่ายายเขียวเนี่ยไปเล่นไพ่
ถึงว่าไม่กลับบ้านเพราะโดนจับ เออหลานร้องไห้นะ
แต่ยายเขียวถูกจับไปแล้ว เล่นไพ่ อืม ตอนนี้หลานก็ได้ทราบยังพี่หนุ่ม
คุณแม่ คุณเป็นวิจารณ์หน่อยคะ
อยากทำอะไรก็ทำไป สกาเลตโจฮันสัน
จะเล่าอีกทำไมอะเหลืออีกครึ่งนาทีจะทำอะไรอะ
บ่มเพาะความรักจนสุขงอมเต็มที่ล่าสุดสกาเลตจอห์นสัน
ก็ควงคู่หวานใจโคลินจอร์ดนะครับผมเข้าสู่ประตูวิวาแล้วโดยองค์การการกุศล
เผยว่าคู่แต่งงานป้ายแดงนั้นเนี่ยอยากทำบุญครับ
มีความประสงค์ที่จะสนับสนุนนะฮะอาหารให้กับผู้สูงอายุที่อ่อนแอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ผ่านการบริจาคเงินแต่ไม่เปิดเผยจำนวนนะครับ
สำหรับสกาเลตจอห์นสันแล้วก็คอรินจอร์จนะฮะมั่นหมายกันในเดือนพฤษภาคมปี
หลังจากที่ปลูกต้นรักกันมานานถึงสองปีเต็มตอนนี้ก็แต่งงานกันที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมเอาละฮะเวลาหมดพรุ่งนี้คุณพระดำมาเนอะพรุ่งนี้มาใครมาบ้าง
พี่เช้าฮะ ครับผม ครับ ไปไหน พี่เช้าใช่ไหม โอเคพรุ่งนี้ผมไม่ได้มา พรุ่งนี้ผมต้องไป รายการตีท้ายครัว
อืมมดดำเขาก็ถ่าย ทำไมมองงั้นล่ะ ขอให้ไปเถอะ นึกออกปะ เดี๋ยวก่อน วันหนึ่งที่จะหนีเอาจริงๆนะกูเหนื่อย

โอ้โหลาอยู่คน